โอ้โห ราคาดีนะช่วงนี้นะปลากระพงขาววันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ปูม้าสามร้อยบาทต่อกิโลกรัมค่ะหมึกกล้วยตากแห้งนะคะเจ็ดร้อยบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็หอยแคลงวันนี้สองร้อยยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ไปดูราคาของหมูเนื้อแดงกันบ้างดีกว่าเนื้อสัตว์ราคาเป็นยังไงช่วงนี้หมูถูกด้วย
หมูเนื้อแดงนะคะลดราคาลงมาอยู่ที่๑๑๕บาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้าบาทต่อฟองเหมือนเดิม